มาประเดิมความหวานนะคะกับคู่นี้ไม่ต้องปิดแล้วค่ะ
คุณหยาดทิพย์ราชปานะคะดิฉันบอกแล้วโสดไม่นานค่ะ

คุณโจแม่สายเปิดตัวแล้วค่ะ พร้อมกับแฮชแท็กนะคะ
ทางท่องเที่ยวแล้วก็มาเจอกันอะไรอย่างนี้หรอ?
มาคอมเมนต์มากมายนู่นนั่นนี่แต่หนักสุดคุณแมนการินค่ะ
อยากอุ้มหลานแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเพิ่งลงรูปคู่กัน อ๋ออาจจะต้อง
ถ้าสมมุตินะมีลูกอาจจะต้องตั้งชื่อลูกว่าน้องเจ้าพญา
ทำไมอะ ทุกโค้งน้ำเหรอ ชอบไปทานอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาเออ
ไม่รู้นะคะเมาส์กันไปค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวที่สดชื่นสดใสแล้วกันนะคะ
มาดูกันต่อกับข่าวนี้เนาะโอ้โหนี่ก็เป็นเรื่องราวที่แบบ ไม่ยอมค่ะ

เอาจริงเมื่อเช้าเนี่ยดิฉันตามข่าวของไทยรัฐของเราเนี่ย
มีขายคงขายยาใช่ไหมคะแล้วเอาไปหยอดตาตาก็บอดไปด้วย
มาอันนี้ก็มีเหมือนกันเป็นขายครีมแต่ก็บอกว่าเป็นดาราเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์
ถ้าใครเห็นแล้วก็อาจจะหลงเชื่อแต่ระดับไซส์อย่างหวายปัญญาริสาเนี่ย
ถึงหน้าอกของนางใช่ไหมคะ หมายถึงหน้าอกหน้า
ใจนะคะคือด้วยความว่านี่แหละงานเข้าเพราะว่ามีคนคิดไม่ดี
เอารูปของน้องหวายไปแอบอ้างว่าเป็นพรีเซนเตอร์
ขายครีมมหัศจรรย์ทั้งตบทั้งทาแล้วมันจะบูมขึ้นมาทันที
แต่นางยอมรับนี่ว่านางทำหน้าอก ใช่หวายเองไม่เคยปกปิดเรื่องนี้เลย
น้องบอกตลอดว่าน้องไปทำมานะคะนี่ครีมเขาเนี่ยเขาการันตีนะคุณ
บอกว่าใหญ่ขึ้นมาอีกสามครับ ใช้คำว่าโฆษณาชวนเชื่อแล้วมันไม่จริงด้วยนะคะ โอ้เดี๋ยว
เรื่องมันมาแดงขึ้นพี่แจ๊คเพราะว่าคุณแม่ของหวายเนี่ยเห็นคนเข้ามาคอมเมนต์
เมนต์ไม่พอมาด่าน้องแรงๆด้วยว่าแบบหลอกลวงหรือเปล่าวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่อง หน้าอกจนกระทั่งมีแฟนคลับเนี่ยส่งเพจดังกล่าวมาคุณแม่ก็เลยแคปเอาไว้แล้วก็ติดต่อไปนะฮะเพจดังกล่าวเนี่ยอ ยู่ๆก็หายวาบไปเลย หายไปเลย ปิดตัวหายไปนะคะ ค่ะเออค่ะ เหมือนเดิม ค่ะ
ซึ่งจากการเปิดเผยของฝ่ายประชาสัมพันธ์บอกว่าเคสนี้ดาราและเซลปเนี่ยโดนไปหลายรายเหมือนกัน
รวมไปถึงจ๊ะอาสยามก็โดนเหมือนกันจ๊ะเองก็ไม่ได้ปิดนะ
เพราะจ๊ะก็บอกตลอดว่าเขาไปทำหน้าอกมา เพิ่งไปทำมาจากเกาหลี
จะมาทาครีมอะไรแล้วมันใหญ่ เออ บอกคุณผู้ชมอย่าไปเชื่อ
ทำให้วันนี้นะคะหวายแล้วก็คุณแม่พร้อมด้วยทนายอภิชาติเกิดผลเนี่ย
จะเดินทางไปแจ้งความที่สอนอคลองตัน ไม่รู้แซวเล่นดิฉันแซวเล่นว่าเหรอ เออ

ชี้แจงให้ทุกคนทราบนะคะว่าน้องเนี่ยไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์
วอนคนดูนะคุณผู้ชมทั้งหลาย
อย่าเพิ่งด่าเธอมากแล้วก็ให้ดูไว้แล้วก็พิจารณา
อย่าไปซื้อตามนะครีมไม่มีคุณภาพนะคะคุณผู้ชม

มีนะคะดิฉันเล่นโยคะต่างหากล่ะอันนี้แซวเล่น